เหตุการณ์นี้จริงเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงปลาย

แล้วเขาก็เอาซากไปตรวจพิสูจน์

ว่าหมูติดเชื้อพิสุนักบ้า

ก็ต้องฉีดวัคซีนป้องกันกันนะคะ
และที่สำคัญหมูตัวนี้คือเป็นหมูแสนรู้

เป็นหมูกระโดนพันธุ์ผสมกับหมูป่า

คือเป็นหมูตัวดังประจำหมู่บ้านนี่แหละค่ะ

เขาก็เลี้ยงไว้แบบปล่อยที่บ้านของนางสาว
ที่อำเภอเมืองนครราชศรีมานะคะ
แล้วก็เจ้าไฟล์มาถูกหมาจรจัดกัดที่คอ

เจ้าของหมูเล่าให้ฟังบอกว่า ยี่สิบเก้า มีนาคม
มีหมาจรจัดไม่รู้มาจากไหนเหมือนกันมากัดเจ้าฝ้ายที่ลำคอ

ยังออกเดินหากินตามปกติ
เวลาผ่านมาสักเกือบสองอาทิตย์

กระสับกระส่ายสายหัวไปมาหวีดร้องเสียงดังทุรนทุราย
แล้วสุดท้ายเจ้าฝ้ายตาย สิบสาม เมษายน
ทีนี้เจ้าหน้าที่อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน
แล้วก็ประสุทธิ์ก็ตัดซากเจ้าไฟล์ไปส่งตรวจ
รู้ผลเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาค่ะ
ยืนยันว่าเจ้าไฟล์ติดเชื้อโรคพิษสุนัขบ้าจริง
หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ต้องลงพื้นที่ควบคุมโรคตรวจสอบ
แล้วก็ให้สมาชิกในครอบครัวรวมถึงเพื่อนบ้าน
ประมาณสัก ยี่สิบ กว่าคนเนี่ยนะคะที่เคยคลุกคลีกับเจ้าฝ้ายเนี่ย
ฉีดวัคซีนที่โรงพยาบาลขามทะเลสอคนละสี่เข็ม
อันนี้เป็นการป้องกันคุมการติดเชื้อโรคพิสุนักบ้า
แล้วก็ ประสุทธิ์นี่นะ
ก็ได้ฉีดวัคซีนให้กับสัตว์เลี้ยงในพื้นที่รัศมี หนึ่ง กิโลเมตร
ฉีดไป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ตัว

สุนัขต้นเหตุล่ะหายไปไหนตอนนี้ยังหาไม่เจอเลยนะคะ
ว่ามันตายหรือว่ามันถูกกำจัดไปแล้ว
ดังนั้นก็เลยแจ้งเตือนให้ชาวบ้านในหมู่บ้านนี้เนี่ย
เฝ้าระวังกันเป็นพิเศษหน่อยเผื่อ
ถ้าเกิดว่ามันยังไม่ตายแล้วมันไปกัดใคร
ก็จะเป็นการแพร่เชื้ออีกนะคะ